และในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี
ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลและทำบุญตักบาทพระสงฆ์
เพื่อน้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันสวรรคตของราชการที่เก้า
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากท้องสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ ค่ะบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงเช้านี้นะคะก็คลาคลั่งไปด้วยประชาชนที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองค่ะเพื่อมาร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงเช้านี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก
โหมค่ะพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีองคมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานองค์กรอิสระ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและทำบุญตักบาท
พระสงฆ์สี่ร้อยแปดสิบเก้ารูปค่ะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ที่ท้องสนามหลวงค่ะโดยมีภาคเอกชนประชาชนร่วมในพิธีตักบาทครั้งนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในวันนี้นะคะก็มีประชาชนทั่วทุกสารทิศนะคะ
เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาทนะคะอย่างครอบครัวศรีนุษย์ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามนะคะซึ่งครอบครัวก็เปิดเผยว่า
ทุกคนเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะตั้งใจจะมาทำบุญที่สนามหลวง
ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ทุกคนตั้งใจจะมาร่วมทำบุญ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
เช่นเดียวกับครอบครัวเวชชาชีวะนะคะที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็นำสิ่งของมาร่วมตักบาทซึ่งคุณยายอนงบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ครอบครัวเวชชาชีวะมาทำบุญที่ท้องสนามหลวงทุกปีนะคะ
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงราชการที่เก้า
ได้ทรงทำให้กับประชาชนคนไทยค่ะและก็ระลึกอยู่เสมอนะคะว่า
พระองค์ไม่ได้ไปไหนยังอยู่ในใจคนไทยทุกคนค่ะ
ก็เพื่ออาจจะแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ

สำหรับสิ่งของที่ประชาชนและรัฐบาลมาร่วมตักบาทในวันนี้นะคะ
ก็จะถูกนำไปแจกจ่ายไปยังสถานสงเคราะห์

และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
และในวันนี้นะคะในเวลายี่สิบนาฬิกาค่ะ
จะมีการแสดงกิจกรรมดนตรีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สายน้ำแห่งความห่วงใยสู่ไทยทั่วล่าค่ะ
และบทเพลงพระราชนิพลค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันนะคะก็จะมีประชาชนเดินทางมาร่วมกิจกรรมนะคะ
และในช่วงเย็นค่ะทางขอสมกนะคะ
ก็ได้จัดรถโดยสารเฉพาะกิจบริการฟรีให้กับประชาชนที่จะมาร่วมชมนิทัศกาลนะคะ
ซึ่งจะจัดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
หรือจนกว่าประชาชนจะออกจากพื้นที่หมดค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ

และสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ทางขสมกก็มีการจัดรถโดยสารเฉพาะกิจให้บริการฟรี สาม เส้นทาง บริเวณท้องสนามหลวงนะคะครับ
รถโดยสารเฉพาะกิจ สาม เส้นทางที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกจัดให้บริการฟรีก็จะประกอบไปด้วย
เส้นทางที่หนึ่งค่ะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามหลวงจอดรับส่งบริเวณหน้ากองสลากเก่าจำนวนเจ็ดคัน
เส้นทางที่สองหัวลำโพงสนามหลวงจอดรับส่งบริเวณหน้ากองสลากเก่าจำนวนห้าคัน
แล้วก็เส้นทางที่สามค่ะวงเวียนใหญ่สนามหลวงจอดรับส่งบริเวณหน้ากองสลากเก่าจำนวนห้าคัน
นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลผู้อำนวยการขสมกกล่าวว่ารถโดยสารทั้งสามเส้นทางจะให้บริการฟรีจอดรับส่งทุกป้าย
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่ท้องสนามหลวงหมดนะคะ
ส่วนใครที่ใช้บริการเรือโดยสารข้ามฟากก็มีบริการฟรีเช่นเดียวกันค่ะ
โดยจะเริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาที่วัดที่ท่าวัดอรุณ ท่าวัดระฆัง ท่าช้างนั่นเอง
นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยอำนวยความสะดวกในการให้บริการรถแท็กซี่ สอง จุดด้วยกัน
ก็เชิญชวนกันอีกครั้งนะครับตลอดทั้งวันนี้ก็มีกิจกรรมจิตอาสาในทุกพื้นที่จริง
ในกรุงเทพมหานครนะครับถ้าใครจะไปร่วมกิจกรรมจิตอาสานะครับ
นาฬิกานี้มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดคูคลอง
ถวายพระราชกุศลนะครับที่วัดธรรมาภิรตารามเขตดุสิตนั่นเอง
นาฬิกานะครับทุกท่านร่วมจุดพิธีร่วมพิธีในการจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีอย่างที่คุณสิริวัลบอกนะครับ
จะมีการแสดงดนตรีสายน้ำแห่งความห่วงใยสู่ไทยทั่วล่าที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ก็บริการของขอสมกรอย่างที่คุณมรดีบอกไปนะครับ